คุณผู้ชมค่ะเสียชัด

ทำไมไม่ค่อยเห็นเลยตามเฟซบุ๊กตามติ๊กต๊อกตามงานไลฟ์สดอะไรต่าง

คิดถึงใช่ไหม อ๋อโควิดเล่นงาน
งานน้อยถูกแคนเซิลงานเยอะเลยนะคะ

แต่เสียชัดบอกว่าทีมข่าวลงพื้นที่ก็อยากให้มันดูคึกคักหน่อย
เผื่องานกลับมาเลยฝากความสนุกสนานมาให้เราดูค่ะไปดูค่ะ
คิดอะไรก็ให้สมปอง ให้สมดังใจ
ไงคะ อยากจะให้งานเสียชัดบ้างไหมคะเห็นท่าเต้นแล้ว เอวพิ้วใช่ไหม

นะคะเสียชัดฝากบอกว่างานไหนยังจ้างยังอยากจ้าง
จ้างได้เหมือนเดิมนะคะ อยู่กับแม่ปองเมื่อกี้เพลงแม่ปองอะ
เอาทีมข่าวของเราไปเจอเสียชัดนี่นะคะที่แปลงปลูกกล้วยน้ำว้า
ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านโนนสว่างค่ะ
ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เสียชัดเนี่ยฉายเดี่ยวเลยนะคะรับบทเป็นทั้งคนขับรถ
เป็นทั้งคนงานช่วยย้ายหน่อกล้วยลงจากรถแล้วก็เล่าว่า
ตอนนี้ว่างงานตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา
โควิดโอมิครอนเนี่ยมันมาอีกแล้ว งานโชว์ตัวงานรีวิวสินค้าถูกยกเลิก
ไปเป็นร้อยงานนะคะหันมาขุดหน่อกล้วยส่งลูกค้าตามเดิม
เอ้าเสียชัดฝากอะไรฝากเลยค่ะ ช่วง
ช่วงนี้งานโปรโมทอะไรต่ออะไรสินค้าต่างๆเงียบไปหมดเลย
เพราะโควิดตัวใหม่นี่แน่ งานมันเข้ามาหมดแล้วเขายกเลิกกันหมด
อย่างคอนเสิร์ตนี่เป็นต้นเลยไม่ให้เล่นเลยทุกจังหวัด หมด
ตอนนี้ก็เสี่ยชัดก็มาขุดหนอ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ เรื่อง รายได้
เห็นเขาบอกกันว่า เสียชัดได้มาหลายล้าน มันไม่จริงครับมันได้แค่หลักแสน
เสียชัดได้สักล้านสองล้านก็คงจะดีใจอะนี่นี่ยังอยู่เลย
เขาแคนเซิลงานหมดเลยแล้วก็ปฏิเสธคนที่เขาบอกว่าเสียชัดได้เป็นล้าน

ช่วงปีที่แล้วเสียชัดบอกว่าได้ไม่ถึงล้านเป็นหลักแสน
แต่อย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นคือเสียชัดอย่างน้อยเขารู้จักปรับตัวไง
ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเข้ามาคือปรับตัว
ทีนี้ถามถึงความหลังเสียชัดยังทำงานกับน้องเนธได้ไหมอะ
ผู้จัดการส่วนตัวเพราะว่าเห็นว่ามีปัญหาบางเรื่อง
เสียชัดบอกพอพอก่อนตอนนี้รับงานเองนะคะ
ถ้าใครอยากจะติดต่อสามารถโทรหาได้ทันที
ยินดีรับทุกงานจ้า
โดยเฉพาะงานแบบนี้หรือเปล่านะ
ขอให้เสียชัดงานกลับเข้ามาอีกทีนะคะ